สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาว
กับดิฉันชิสาอธิบุญญาโชคนะคะช่วงนี้
หลายคนมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วไม่อยากจะออกจากบ้านใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะเมืองหลวงเมืองกรุงหรือว่าพื้นที่เมืองท่องเที่ยว
รวมไปถึงพื้นที่ที่มีการเผาไหม้พืชผลทางการเกษตร
หรือว่าพื้นที่ที่มีโรงงานอุตสาหกรรม
ต้องเตือนแบบนี้ค่ะว่าเรื่องของฝุ่นควันพิษมาอีกแล้ว
มันจะมาเป็นระลอกระลอกเนื่องจากว่ามีปัจจัยหลายอย่างนะคะ
อย่างแรกก็คือเรื่องของการกระทำของมนุษย์นะคะที่ก่อสร้าง

ปัจจัยที่สองก็คือเรื่องของอากาศค่ะ
ยังคงมีมวลอากาศเย็นแผลลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ
ทำให้พื้นที่ประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะเหมือนฝาชีครอบ
ฝุ่นหนักฝุ่นพิษก็ไม่สามารถที่จะฟุ้งกระจาย

มันก็เลยปกคลุมอยู่พื้นที่นี้หนาแน่น
และต้องเตือนว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่มีค่าฝุ่นละออง
เกินค่ามาตรฐานสูงสุดในรอบเดือนด้วย

ยังมีเรื่องของปัจจัยอากาศที่ต้องติดตามกันด้วยค่ะ
ก็คือเรื่องของภาคใต้ยังคงมีฝนเล็กน้อย

แต่ถ้าใครสนใจข้อมูลเรื่องของดัชนีคุณภาพอากาศนะคะ

เพราะนี่คือชุดข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์

สถิติการเกิดฝุ่นละอองนี้
พื้นที่ไหนเข้มข้นอันตรายมากที่สุด
แล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลจากข้อมูลหน่วยงานต่างนะคะ

มันจะส่งผลต่อสุขภาพส่งผลต่อร่างกายเราอย่างไร
ฝุ่นพิษเหล่านี้มันเกิดจากสาเหตุอะไร
แล้วก็พื้นที่ไหนบ้างที่เสี่ยงอันตราย
นี่เป็นชุดข้อมูลที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
แล้วก็ดูข้อมูลนี้อย่างต่อเนื่องด้วย
และทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงนี้